คุณผู้ชมค่ะไปที่วงการเพลงกันบ้างดีกว่า
วงการเพลงลูกทุ่งกับมนแคนแก่นคูณ
บอกเลยนะคะว่านักร้องคนนี้เนี่ยเขามีคู่บุญอยู่คนหนึ่ง
ก็คือครูสลาคุณวุฒินั่นเองนะคะ
เป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นครูเพลงคู่บุญกันไปแล้วนะคะ
บทเพลงปลุกแรงใจให้กับทุกคนค่ะผลงานของพี่มนต์แคนแก่นคูณ
ถ้าจะเป็นยังไงไปลองฟังนิดนึงค่ะ
บ่มีหยังได้มาดอกง่ายๆลุกขึ้นสู้ต่อขอแค่เฮาบ่ท้อใจอ้าย
เชื่อว่าความฝันต้องเป็นของเฮาจนได้
อาสีสีสีมือนี่เป็นมือเอิญขวัญคนดี
เรียกขวัญคนดีมาเลย

ผลงานเพลงแรกในอัลบั้มล่าสุดของพี่มนต์แคนแก่นคูณนะคะ

ใช้ชื่อเพลงนี้เป็นชื่ออัลบั้มด้วยนะ
จะปล่อยออกมาทั้งหมดห้าเพลงค่ะ
ซึ่งแฟนเนี่ยก็จะได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ
แล้วก็ผลงานของพี่มนต์แคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลย
ถ้าไม่ได้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติค่ะ
ครูสลาเนี่ยไม่ใช่แค่ครูเพลงนะคะ
เขาบอกว่าดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะ

ก็คือเพื่อเอิ้นฝันค่ะประมาณว่าลูกหลานไปทำงานอยู่ไกลบ้าน
แล้วก็อาจจะประสบปัญหาไม่สบายใจกลับมากลับมาบ้านเราเดี๋ยวเราจะเอิ้นขวัญ
เดี๋ยวเราจะเรียกขวัญให้ปลุกกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
อัลบั้มเนี่ยจะมีทั้งเพลงให้กำลังใจแล้วก็เพลงช้าซึ้งสไตล์มนแคนค่ะ
แล้วก็ยังกรอนหมอลำที่แฟนคิดฮอดด้วยนะรับรองเลยว่าหายคิดถึงกันแน่นอน
เพลงนี้เนี่ยนอกจากพี่มนต์แคนแล้วยังได้น้องเวียงนรมน
แล้วก็น้องแพ็กกี้สกลนรีด้วยมาร่วมร้องนะคะ
อลังการแบบนี้ถ่ายประเทศไทยนะคะเขายกกองกันไปที่วัดพระธาตุพนมค่ะ
ถนนสวรรค์ชายโขงแล้วก็แก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารนั่นเอง
ได้เห็นความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะฟังเพลงไปเพลินนะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยเพลินแบบนี้ค่ะ
อีสานของเราเนี่ยมีของดีมากมายหลายอย่างนะถือว่าเป็นการกระตุ้นท่องเที่ยวด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าก็เป็นเพลงที่เพราะมากนะคะแล้วก็ติดตามเอาใจช่วยพี่มนต์แคนได้ต่อเลยเนาะ